กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะออกประกาศเตือนวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
อันนี้ระวังฝนตกหนักและฝนฟ้าขนองนะคะ
ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่ก็เริ่มมีฝนลงมาอย่างหนักแล้วนะคะ
ที่นครราชศรีมาและอ่างทองมีปัญหาคือไปเจอฝนไปเจอลมแรงแรง
ต้นไม้เขาก็หักโค้นนะคะที่นครราชศรีมาเนี่ย
หักโค้นลงมาทับรถยนต์เลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูต้นหางนกยูงค่ะ
เป็นต้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะอยู่ริมถนนอ่างทองโพทอง
พื้นที่ตำบลอินทะประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
หักลงมาโค้นขวางถนนช่วงค่ำวานนี้
หลังจากที่มีฝนตกหนักและมีลมแรงด้วย
กิ่งไม้บางส่วนพาดเกี่ยวกับสายไฟ
ขาดไฟฟ้าดับนานเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
อกจากนี้ส่งผลให้การจราจรในเส้นทางนี้
ติดขัดเป็นระยะทาง ห้า กิโลเมตร
ไม่มีใครได้รับอันตรายและไม่มีทรัพย์สินเสียหายนะคะ
ส่วนกู้ภัยอ่างทองก็ต้องเร่งลงพื้นที่
เอาอุปกรณ์เป็นเลื่อยยนไปตัดทอนกิ่งไม้
และนำรถยกมาลากกิ่งไม้มาลากท่อนไม้ข้างไปไว้ที่ข้างถนน
ขณะเดียวกันค่ะชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมา
ก็ช่วยกันเอาเศษกิ่งไม้ออกออกจากผิวการจราจร
ใช้เวลาเขาช่วยกันนะคะทั้งกู้ภัยแล้วก็ประชาชน
ช่วยกันประมาณหนึ่งชั่วโมงสามารถเคลียร์พื้นที่
ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะคะ
ที่นครราชศรีมาค่ะฝนตกหนักเหมือนกันลมแรงเหมือนกันเลยนะคะ

โดยเฉพาะบริเวณถนนทางหลวง สองสองสี่ สายนครราชสีมาหินโคน
หลักกิโลเมตรที่ประมาณเจ็ดสิบค่ะอยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะคะ
นนทรีย์ขนาดใหญ่อายุประมาณหกสิบปี
เขาถูกลมแรงค่ะแล้วก็ล้มลงมาทับรถกระบะคันนี้
คนขับและผู้โดยสารรวมทั้งหมดสามคน
เพราะดีมากนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะคะ
นายวินัยถาใบคนขับรถกระบะคันนี้เล่าว่า
ตัวเองบรรทุกปาล์มเต็มคันรถเลยมาจากอำเภอปักทงชัย
จะไปส่งที่จุดรับซื้อที่อำเภอเสริงสาง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีต้นไม้หักโค้นลงมาทับรถบอกไม่ทันตั้งตัวเลย
แต่เคราะห์ดีทุกคนปลอดภัยนะคะคือมากันสามคนนะคะในรถคันนี้
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายระดมกำลังเข้าเคลียร์พื้นที่
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะเปิดการจราจรได้ตามปกติ

เมื่อวานนี้ทีนี้ที่บอกว่าเตือนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ
สืบเนื่องมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศเตือนนะคะ
เว็บไซต์เลยนะคะเป็นฉบับที่สองแล้ว
รายละเอียดคือเตือนภัยฝนฟ้าขนอง
และลมกระโชกแรงบริเวณประเทศไทยตอนบน
ระบุว่าวันนี้พรุ่งนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าขนองและฝนตกหนักบางแห่ง
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
ใต้ต้นไม้ใหญ่ใต้ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง
รวมถึงระมัดระวังอันตรายจากฟ้าผ่าด้วยนะคะ
ส่วนเกษตรกรเตรียมเลยป้องกันและระวังความเสียหาย
ที่จะไปเกิดกับผลผลิตทางการเกษตร
อะไรที่จะเก็บเกี่ยวช่วงนี้ให้เก็บเกี่ยวไว้ก่อน
หรือว่ามีวิธีดูแลอย่างอื่นเตรียมความพร้อม
ลมมาเดี๋ยวผลผลิตมันจะแบบล่วงลงไป